หกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีติดตามข่าวกันต่อ

การเรียกค่าไถก็ว่าได้

บาทไม่งั้นนะมีปืนนะล็อกคอเด็กเดินไป

สามร้อยไปด้วย ในตัวน้องมีแค่สามร้อย โอ้ยคุณ
ก็เอาไปอีกเป็นสี่พันสาม อืมสุดท้ายโดนรวบตัวได้นะครับ จิตใจเนอะ
เดินล็อกคอประหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นญาติมาด้วยกัน
อย่างนี้แหละครับกล้องวงจรปิดในห้างเขาจับภาพไว้ได้
คนร้ายเนี่ยมีเสื้อที่เราขีดลูกศรสีแดงไว้สองคน
เดินล็อกคอกับเดินตามสองคน
แล้วก็มีน้องเนี่ยนะก็เดินสะพายกระเป๋า
แล้วก็ซ้อนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายออกไป
หลังเกิดเหตุนายสำรานการบรุณอายุห้าสิบสี่ปี

หกคนนี้พาลูกไปแจ้งความ
บอกว่าลูกชายถูกชายวัยรุ่นหนึ่งคน

เพราะมีปืนจากนั้นพาออกจากห้างไปที่ลานจอดรถอันนี้ภาพจำลองนะครับ
พอไปเจอกับอีกคนนึงเป็นคนร้ายอีกคนนึงเป็นแก๊งเดียวกัน
อ้างว่าเป็นทหาร ขี่รถจักรยานยนต์ไปรับแล้วก็ให้น้องผู้เสียหายเนี่ย
โทรหาพ่อให้พ่อโอนเงินมาให้สี่พันให้น้องนั่งกลาง
ผู้เสียหายอยู่หน้ากับหลังแล้วก็มีปืนด้วย
ที่ซอยเรวดีได้ไปสี่พัน
แล้วค้นในตัวน้องมีเงินสามร้อยเอาไปด้วยอีกสามร้อยเป็นสี่พันสามร้อยบาท

บุรีรวบรวมหลักฐานขอหมายจับ
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ชื่อว่านายวินิจจันนิเวศอายุ ยี่สิบหก ปี
อีกหนึ่งคนก็คือสิบเอกโชคชัยนามมูลน้อยอายุ ยี่สิบหก ปีเท่ากัน
ผลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งแถลงข่าวการจับกลุ่มบอกว่า
ทั้งสองคนยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงและทำมาแล้วหลายครั้งด้วย

ต้องเอาให้หนักนะ คือคุณอยู่ในเครื่องแบบ อะ คุณเป็นทหาร น่ะคุณต้อง ดูแลประชาชนไม่ใช่ปล้นประชาชนแบบเนี้ยเออทำไม ทำแบบนี้ฮะนะ ฮะ ถูกต้อง
นายวินิตเนี่ยเป็นคนที่ไปล็อกคอเด็กผู้เสียหาย
เขาบอกว่าเขาอาศัยจังหวะที่น้องผู้เสียหายเดินเผลออยู่
ล็อกคอแล้วขู่ว่ามีปืนให้เด็กเนี่ยกลัว
อ้างว่าทำไปเพราะต้องการเงินเดินทางกลับบ้านที่มหาชัย
นะฮะประกอบกับนายโชคชัยซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกคน
เขาไปติดหนี้คาราโอเกะอยู่หนึ่งหมื่นบาท
ไม่มีเงินไปใช้หนี้ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้
ไปฟังเสียงผู้ต้องหานะครับ
ทีนี้นักข่าวไปถามแม่ของผู้ต้องหาแม่ของสิบเอกโชคชัย

วันนี้คือแม่เมื่อวานเนี่ยแม่เอาอาหารกับน้ำไปเยี่ยมลูก
ว่าจริงแล้วลูกแม่เป็นคนดีนะ
ไม่เคยไปชิงทรัพย์หรือว่าปล้นใครแต่ว่าที่มาก่อเหตุน่าจะถูกเพื่อน
ก็คือนายวินิตเนี่ยชักชวนไปออกจากบ้านไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
ตกกระดายพลอยโจรกับเพื่อนไป
แต่ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์พาไปกดเงินไม่ใช่เหรอ
จะรู้แหละนะครับไปฟังเสียงแม่นะฮะ
ไม่มีลูกอยู่บ้านอยู่กับแม่
เออไม่ได้เกเลส่วนไอ้นี่น่ะมันเล่ร่อนไปทั่ว
มันไปหาคนนู้นคนนี้มันไปทั่วแต่สุดท้ายมันมาอยู่กับเราเนี่ย
มันมาซวยอยู่กับเราเนี่ยมันพาเราซวย
เรารู้ทันมันแล้วแต่ทีนี้เราก็กันมันออกไปแล้ว
หางานให้ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วไม่ได้มาเกี่ยวกับเราแล้ว
แต่ลูกเรานี่ไงมันมีขาเนี่ยมันรู้ให้มึงออกมาหากูหน่อยมันอาจจะมาอย่างนั้น
แต่ถ้าได้เจตนาที่ว่าจะให้ออกมาหาไอ้ชี้ชิงวิ่งราวเนี่ย

ก็คือแม่จะบอกว่าเหมือนว่าลูกชายเหมือนตกกระดายพลอยตกกระดายพลอยโจรคือ
ตกกระดายพลอยโจรค่ะเพราะว่าพ่อเพื่อนพ่อเพื่อน

คือลูกเวลาอยู่กับพ่อแม่

ใครจะไปทำไม่ดีให้พ่อแม่รู้ล่ะถูกไหม

คือร่วมกันชิงทรัพย์ผู้อื่นแล้วก็พรากผู้เยาว์อายุ
น้อยกว่าสิบห้าปีมากกว่าสิบห้าปี
แต่ว่าไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากวิดามันดา
เพราะว่าก็มีการล็อกคอขู่เด็กคนนี้ไปใช่นะฮะ
แล้วก็พาตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดนนทบุรีต่อไป
น้องเยาวชนระวังตัวนะครับ
ไปโรงไปเรียนอย่าพกเงินในตัวเยอะอะไรอย่างนี้นะฮะ

ตัวเด็กสามร้อยก็เอาไปอีกคนเรา
ผู้บังคับบัญชาก็ต้องจัดการให้เข็ดหลาบนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำกันทุกวิถีทางเนี่ยนะคะ